ส่วนทางด้านนักวาดการ์ตูนชื่อดังนะคะ ก็ได้ร่วมกันถ่ายทอดเรื่องราวของในหลวงรัชกาลที่ เก้า
ผ่านทางหนังสือขายหัวเราะฉบับพิเศษรอยยิ้มของพระราชาค่ะ
เพื่อเป็นการรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอย่างหาที่สุดมิได้
ถวายความอาลัยแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช

เปี่ยมไปด้วยความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ถูกสร้างสรรค์ผ่านลายเส้นโดยนักวาดการ์ตูนกว่า หกสิบ ชีวิต ถ่ายทอดเป็นเรื่องราวพระราชกรณียกิจ และพระราชอารมณ์ขัน ตลอดระยะเวลา เจ็ดสิบ ปี ของพระราชาผู้ทรงคำนึงถึงความสุขของปวงชนชาวไทย พิมพิชาอุตสาหจิต ทายาทรุ่นที่สามของบรรลือกรุ๊ป
ได้เล่าถึงความตั้งใจที่อยากจะเปลี่ยนความโศกเศร้า
เป็นพลังในการส่งต่อภาพความทรงจำในวันวานใต้ร่มพระบารมี
หนังสือขายหัวเราะฉบับรอยยิ้มของพระราชา
หลังจากที่ทีมงานเราทราบข่าวสวรรคตอะค่ะ
เราก็มาคิดกันว่าเราจะทำอะไรแบบเปลี่ยนความโศกเศร้าให้เป็นพลัง
ก็เลยคิดกันว่าอยากจะทำหนังสือการ์ตูนเล่มหนึ่ง
ซึ่งเป็นการเหมือนเทิดพระเกียรติพระองค์
แล้วก็ทำให้ผู้อ่านเนี่ยได้ระลึกถึงพระองค์ท่านนะคะ
ก็เลยคิดออกมาเป็นคอนเซปต์ขายหัวเราะฉบับรอยยิ้มของพระราชา
จากความตั้งใจที่อยากให้คนไทยทุกคนได้เข้าถึงความทรงจำในวันวาน
ขายหัวเราะฉบับพิเศษนี้จึงมีราคาขายเพียง ยี่สิบ บาท
แต่ก็มีหลากหลายความเห็นจากแฟนหนังสือ
ว่าขายหัวเราะฉบับรอยยิ้มของพระราชาฉบับนี้
มีคุณค่าทางจิตใจมากมายเหลือเกิน

ก็ยิ่งรู้สึกว่าพระองค์ทำเพื่อเราขนาดนี้

ซึ่งทั้งในเล่มนี้ก็เป็นแค่เศษเสี้ยวหนึ่ง
ที่พระองค์เคยทำให้ประชาชนชาวไทยเท่านั้น

เราก็ยิ่งมีพลังบวกว่าพระองค์ทำให้เราขนาดนี้
เราทำอะไรเพื่อพระองค์ได้อีกบ้าง

ซึ่งนิวเชื่อว่าคนที่อ่านก็น่าจะได้รับพลังนี้เหมือนกันนะคะ

ไม่ว่าจะเป็นความพิเศษทางด้านนักเขียน
นักเขียนเกสต่างๆ แล้วก็สเปครูปเล่มเนี่ย
เราขายทั้งหมดภายใต้ราคา ยี่สิบ บาทเท่านั้น
เราอยากให้หนังสือเล่มนี้เข้าถึงประชาชนทุกคนจริงๆ
เพราะว่าเราก็อยากทำให้ดีที่สุดเพื่อถวายพระองค์ท่าน
นัทวีลิมปนินชาติเจ้าของเพจหมาจ๋า
หนึ่งในนักวาดการ์ตูนผู้ถ่ายทอดเรื่องราวของคุณทองแดง
สุนัขทรงเลี้ยงของในหลวงรัชกาลที่เก้า
เล่าให้ทีมข่าวไทยรัฐทีวีฟังด้วยความตื้นตันใจ
ในพระเมตตาต่อสุนัขและสัตว์ป่วย
จนเกิดเป็นโครงการในพระราชดำริเพื่อช่วยเหลือสุนัขจรจัด
ก็ ส่วนหนึ่งก็ ก็ต้องบอกว่าในฐานะที่ที่นัททำงาน
เกี่ยวกับเรื่องวาดภาพสุนัข
การ์ตูนเรื่องสุนัขที่เป็นสิ่งที่เราชอบ
แล้วก็เหมือน เหมือนพระองค์ท่านก็ทรงเป็นพระราชาที่ ที่มีเมตตากับสุนัขเหมือนกัน
ที่ผ่านมาในหลวงท่านก็ทรงเคยพระพระราชทานเงิน
ในการก่อสร้างโครงการหลายๆโครงการที่ที่เพื่อช่วยเหลือผู้อื่น
รวมทั้งแม้กระทั่งสิ่งมีชีวิตชนิดอื่นๆอย่างศูนย์ศูนย์รักสุนัขหัวหิน
ก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งโครงการใน ในพระราชดำริของในหลวงที่ท่านทรงมีเมตตาให้
ให้เหมือนมีพื้นที่สำหรับช่วยเหลือสุนัขจรจัด
นัทว่าถ้าคนในสังคมไทยหันมาร่วมมือกันตรงนี้
และสารต่อในสิ่งที่พระองค์ได้ทรงเริ่มต้นเอาไว้เป็นแนวทางแล้ว
ถ้าพระองค์ท่านทรงทอดพระเนตรลงมาจาก ที่ใดที่หนึ่ง
ไม่ว่าจะบนท้องฟ้าหรือสวรรคาลัยหรือที่ใดก็ตาม
ท่านน่าจะทรงแย้มพระสวดด้วยความสุขค่ะ
แม้ว่าเรื่องราวของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
จะถูกถ่ายทอดมาในรูปแบบใดก็ตาม
แต่ภาพความทรงจำที่จะไม่มีวันเปลี่ยนแปลงไปจากหัวใจคนไทย
นั่นคือความรักที่พระองค์ทรงมีต่อประสบกนิกรชาวไทยทั้งประเทศ
เชอรี่รัตนภัยทูลข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน